มีกระแสขั้วที่สามมาแรงมากฮะว่า
ว่าอาจจะไม่ร่วมจับมือพรรคพลังประชารัฐครับ

เข้าใจว่าสามที่ก็คง คงทำ
อะไร ได้ ไม่มาก
คนนะครับ ก็

เจอข้างนอกแต่ไม่ได้คุยเรื่อง การเมือง คาด คาดคาด

ที่สื่อมวลชนว่ากันนะแต่ตัวผมยังไม่ทราบ

ไม่ได้ไปนัดเจอกันเพื่อคุยเรื่องการเมือง